ก็ยังมีบรรดาสอสอเข้ารายงานตัวนะคะ

ไปพร้อมกับทีมสอสอภูมิใจไทย

ภูมิใจไทยไม่คิดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

ก็ไม่ใช่คนหรอกเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวไปฟังคุณอนุทินพูดก็แล้วกัน
นี่แหละค่ะไปพร้อมกับสสบัญชีรายชื่อ
ไปพร้อมกับสสพักภูมิใจไทย
แล้วก็แน่นอนนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
พูดถึงการสัมมนาสอสอใหม่เมื่อวานนะคะบอกว่ามีการอบรม
ละลายพฤติกรรมสสให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้มีแนวคิดเดียวกับพักต้องสามัคคี
และคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนนะคะแน่นอนผู้สื่อข่าวเจอหน้าคุณอนุทิน
ก็ต้องถามถึงกระแสลือสะพัดนะคะการซื้อตัวสสหกสิบคนคนละร้อยล้าน
เป็นยังไงยอดเงินสูง หกพัน ล้านบาท ซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่า
ซื้อสอสองูเห่าคนรับยังเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายเป็นอะไรไม่รู้
ที่มีสองเขาคงไม่มีคนจ่ายคงมีแต่ขออนุญาตนะคะ
คุณอนุทินบอกว่าคงมีแต่ควายที่จ่ายไปฟังเสียงคุณอนุทินกันหน่อยค่ะ

ก็ยังเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายเป็นอะไรไม่รู้ที่มีสองเขาอะ
ไปถึงของท่านมีการติดต่อแบบนี้ไหมคะ
หรือเรามั่นใจตัวสสของเราว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วในความสามัคคีเรื่องการ
ภูมิใจไทยเป็นหนึ่งเดียวตลอดอยู่แล้วครับมันเป็นเอกลักษณ์ของพรรค
และเมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ และพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำ
ภูมิใจไทยจะร่วมด้วยหรือเปล่านะคะคุณอนุทินก็บอกว่ายังไม่มีสัญญาณ
ตั้งรัฐบาลล้มเหลว ก็ต้องให้กำลังใจ อีกไม่กี่วันก็จะมีการประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
และย้ำว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ใช่แนวทางของพรรคภูมิใจไทยค่ะ